สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องภาคใต้ต้องเผชิญกับฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาในวันนี้ค่ะฝนจะเริ่มลดน้อยลงในขณะที่ภาพรวมภาคอื่นๆนะคะถ้าเกิดใครรอความหนาวเนี่ยอาจจะต้องเปิดแอร์ย้อมใจเพราะ
ณหภูมิเนี่ยค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศเย็นค่ะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิกลับมาอุ่นขึ้นเล็กน้อยฝนไม่มากค่ะร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศาในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
มีหมอกในตอนเช้ากลางวันอาจมีฝนได้

อุณหภูมิอยู่ที่ราวยี่สิบสามถึงสามสิบสี่องศาคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงเล็กน้อยค่ะ
ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ถึงร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ยังคงต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันตลอดทั้งเดือน
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
ค่ำถึงเช้าอากาศสบาย
กลางวันฟ้าหลัวค่ะสลับกับมีแดด
ฝนเล็กน้อยกว่าคุณผู้ชมร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
คุณผู้ชมคะในขณะที่ประเทศในยุโรป
เข้าหิมะตกหนักแต่ที่ออสเตรเลียนะคะ